คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติ

ที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วเอาปืนเนี่ยมาจี้นะ
บอกให้ส่งเงินมาส่งมันนี่มา

เอาปืนเนี่ยโยนทิ้งน้ำแล้วก็เตะต่อยไปจับมัดแขนมัดขาไว้
เรียกตำรวจมาตำรวจมาถึงอ้าวตายแล้ว
คนร้ายตายนะฮะแต่ทีนี้ทางฝั่งญาติของผู้ตาย
คนร้ายที่ว่าเจ้าของบ้านเขาบอกจะมาจี้ชิงเงินเขา
ชื่อว่านายเสถียรอายุห้าสิบสามปี
ทางฝั่งญาติยาดของผู้ตายบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ผู้ตายหน่อยเถอะ
เขาไม่ได้เข้าไปจะจี้จะปล้น แต่เขาเข้าไปเพราะว่าภรรยาของชายชาวต่างชาติ อืม
เจ้าของบ้านนี่แหละเป็นคนโทรมาเรียกให้ไปหา
เหมือนกับว่าเขาแอบรู้จักแอบคบหาอะไรกันอยู่อะไรประมาณอย่างนั้น
ภรรยาของเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะชาวต่างชาติเนี่ยชื่อรูดอฟโยเซฟ
อายุหกสิบสามนะฮะภรรยาเนี่ยชื่อคุณลักษณ์
บอกว่าเธอเนี่ยรู้จักกับผู้ตายจริง

เมื่อคืนนี้เธอก็ไปกินเหล้าบ้านเพื่อนที่หลังอื่นมาแล้วก็มานอนหลับ
มารู้สึกตัวอีกทีก็คือสามีมาเรียก ให้มาดูว่าคนร้ายบุกเข้าบ้าน ค่ะ
เอาเพิ่งมาเห็นว่าเอ้าสุดท้ายเนี่ยตายไปแล้ว
วันนี้เธอมาทำเรื่องขอประกันตัวสามีนะครับเพราะว่าตำรวจบอกว่าก็ต้องแยกข้อหาในการดำเนินคดีเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือผู้ตายเนี่ยก็บุกรุกยามวิการแล้วก็จะจี้ชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธแต่ก็ตายไปแล้ว
ส่วนเจ้าของบ้านก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
เพียงแต่ว่าจะเป็นเหตุที่เหมาะสมแก่เหตุอะไรหรือเปล่าเรื่องคนจะเข้ามาจี้อะไรก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ทีนี้พอประกันตัวสามแสนบาทเนี่ยนะฮะ เจ้าของบ้านก็คือนายรูดอฟ
เสื้อสีส้มคนนี้กับภรรยาชาวไทยเปิดใจกับคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าวันเกิดเหตุนายเสถียรผู้ตายเข้ามาเนี่ยเอาปืนมาจ่อศีรษะ
แล้วทำร้ายเขาพยายามจะจี้ชิงเงินจริงๆนายรูดอฟบอกว่าตอนนั้นเขาต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจนถึงตายเขาฉวยจังหวะในการที่จะ เอาปืนมาได้แล้วโยนทิ้งน้ำ
ช่วงนั้นกระสุนลั่นไปนัดด้วยแต่ไม่โดนใครคาดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
นายเสถียรน่าจะเมามาก่อนก่อนจะมาจี้ชิงทรัพย์ที่บ้านเขา
พอเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นก็เลยสู้ไม่ไหวแล้วก็อาจจะช็อกแล้วเสียชีวิต
ส่วนตัวเขาเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วตัวเขาเองเนี่ยอยู่อยู่
ก็ต้องกลายมาเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายอยากขอโทษไปยังฝั่งครอบครัวผู้ตายด้วย
พร้อมกับบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่บุกเข้ามาเพื่อจะมาจี้ชิงทรัพย์ผมเนี่ย
ก็คงไม่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
โอเค เขาบ่คิดว่าเราจะตายจ้ะแล้วเราก็แค่ป้องกันตัว

ตัวเขานี่บ่เคยรู้จักจ้ะ จ้ะเขาก็เสียใจหลายคือกัน
แค่ป้องกันตัวแล้วก็ป้องกันทุกคนในครอบครัวนำก็เสียใจ
มั่นใจแน่ใจว่าบ่อยากฆ่าเขาบ่อยากให้เขาตาย

แต่ไม่เคยสนิทสนมกันนะอย่างที่เป็นข่าวออกมา
แล้วเขาก็ไม่เคยบอกใครด้วยว่าบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง
ไม่เคยทำตัวโอดโรยนะครับ
จนถึงขั้นแบบมีคนจะมาจี้ชิงเงินที่บ้าน
ส่วนประเด็นที่ว่านายเสถียรมาชอบพออยู่กับเธอเนี่ยขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
หรือถ้าเกิดว่านายเสถียรมาชอบเธอจริงเธอก็ไม่ได้เล่นด้วย
ยืนยันว่าแค่รู้จักกันในวงเล่าเท่านั้นไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรด้วย
ไม่มีปมอะไรที่แบบโอ้โหจะบุกมาทำร้ายเธอหรือจะต้องบุกมาหาเธอ
ส่วนวันนี้เนี่ยเธอนำเงินมาประกันตัวสามีเพื่อสู้คดี
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าจริงแต่เป็นการป้องกันตัวที่นายเสถียรเนี่ยบุกเข้ามาจะจี้ชิงเงิน
ว่าแสดงว่าเจ้าของมีคืออย่างมีหรอกนะแต่ว่า
นั่นนะครับญาติเนี่ยรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ที่ตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะฮะ คือวันนี้ชาปนกิจไปแล้วนะครับ ค่ะ
มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
วันนี้ได้ศพมาเนี่ยญาติก็ชาปนกิจทันที
เนื่องจากเป็นช่วงของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับก็เลยรีบชาปนกิจไป
หลังจากที่มีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย
ก็อยากจะขอแก้ข่าวผ่านทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์หน่อย
ขอยืนยันว่าลูกชายไม่ได้จะไปจี้ไปปล้นเขาไม่ได้เป็นโจร
นะอันนี้แม่เขาบอกนะแม่ยืนยันว่าเชื่อว่าลูกชายเนี่ยถูกลวงไปฆ่า
เนื่องจากลูกชายกับภรรยาของชาวต่างชาติเจ้าของบ้าน
เขาแอบรู้จักกันมาสองสามปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เคยห้ามลูกชายแล้วแต่ลูกชายไม่เชื่อ
จนกระทั่งภรรยาลูกชายทนไม่ไหวขอแยกทางไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ของเขาที่เขาอ้างเอาไว้นะฮะ

กับชาวต่างชาติเจ้าของบ้านทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนตัวผู้ตายเองถูกแจ้งข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืน
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนและพยายามฆ่าด้วย
เพราะว่าทางฝั่งเจ้าของบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาก็ถูกปืนจี้ว่าจะให้เอาเงินมาอะไรอย่างนี้
แต่ทางฝั่งของภรรยาของเจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับนายเสถียรนะ
เขาแค่รู้จักในวงเล่าไม่เคยคบหาไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรด้วยทั้งสิ้นนะฮะ